เมื่อคืนที่ผ่านมาแหมรู้นะ
รู้นะหลายคนดูอยู่ตอนอวสารกระเช้าสีดา
วันนี้ก็เลยเอามาฝากกันนิดนึงละกันนะคะ
จะเกลียดกันให้ตายแต่พอพักกองทีไรเขามีกิจกรรม
โจกนำทีมคุณนุ่นวรนุชค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันในช่วง เจาะแจ๊ริมจอ จอแจ๊วันนี้ขอเสนอตอน
คุณนายวอร์แอนเดอร์แก๊ง
บอกแล้วอย่าอินเกิน
ถึงในละครจะตบตีเกลียดที่หน้ากันเบอร์ไหน
แต่ตัดภาพมาตอนพักกล่อง
แม่ยังกระจับปูใส่กระดง
โดยมีหัวหน้าแก๊งเป็นนางเอกคนสวยนุ่นวรนุษย์นี่ไง

พริ้วตัวปลิวกันยกกวน
แหมสนุกกันใหญ่ทั้งคุณอาคุณหลาน
เอ้ยพี่ปีเตอร์และน้องกรีน
สงสัยต้องให้ผู้กำกับเพิ่มฉากสไลด์ไทย
ไปตบแบบพริ้วในละคร
แล้วมันจะได้อ่อนไหมล่ะคะพี่นุ่น
แม่น้อง